คุณผู้ชมดอมน้ำแข็งผู้ชายคนนี้เคาะร้ายสุดฟังดีนะ
เขาไปในป่า ในป่าเล่นน้ำเล่นน้ำเสร็จปั๊บช้างมา ครับ
วิ่งหนีช้างขึ้นต้นไม้อยู่สองคืนแล้วนะสองคืนแล้วนะ
ช้างเขย่าต้นไม้เขาตกลงมาโดนช้างกระทืบอีก

นี่คือแต่ว่าไปหนีช้างอยู่บนต้นไม้สองคืน
สองคืนแรงก็หมดหิวก็หิว
เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือในครับ
ทหารพรานก็ไปฝ่ายปกครองก็ไปกู้ภัยก็มา
ไปช่วยเหลือนายอลงกรด่านทองอายุสามสิบสี่ปีคือถูกช้างป่าเหยียบน่ะนะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสครับอยู่กลางป่ามอไซค์นะอำเภอท่าตะเกียบ
จังหวัดฉะเชิงเซาครับสี่โมงเย็นสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เจอร่างของนายอลงกรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ต้นนี้สูงประมาณแปดเมตร คือสภาพเปลือยกาย
นี่นี่คือสภาพตอนไปเจอเปลือยกายนอนคว่ำหน้า
ขยับตัวไม่ได้ขาซ้ายผิดรูป
จึงรีบนำตัวออกจากป่าส่งโรงพยาบาลท่าตะเกียบ
ทำไมเจอในสภาพเปลือยกายอะ
เรื่องต้นทราบว่านายอลงกรนะครับมาหาญาติแล้วก็ไปเล่นน้ำไง
เขาไปเล่นน้ำเขาคงแก้ผ้ามันเป็นสระท้ายหมู่บ้านคุณผู้ชม
จากนั้นเห็นช้างช้างมันปรีวิ่งมาจะทำร้ายเขาวิ่งหนี
วิ่งหนีขึ้นจากสระขึ้นจากสระขึ้นต้นไม้ แล้วช้างมันเขย่าต้นไม้นะครับอืม
ตกลงมาโดนกระทืบซ้ำ นายอลงกรถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ
เจ้าตัวเล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพี่ผมเล่าได้
แม้ว่าผมจะใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ผมก็เล่าได้
เขาบอกเย็นวันที่สิบห้ากันยายนเนี่ยนะเขาไปที่บ้านอดีตภรรยา
ไปเล่นน้ำที่สระใกล้ชายป่าจู่ช้างป่าสามตัวนะครับมันมาที่ขอบสระ
แต่ช้างมันไล่ตามครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็ปีนต้นไม้อยู่ทั้งคืนแบบนั้นแหละ
นี่ฮะต้นนี้ต้นนี้ แหมแล้วกิ่งก็ไม่ค่อยมี โอ้โห
ใช่คือมันปีนโอ้โหนี่ต้องปีนขึ้นไปสูงมากเลยนะ
เมตรลงไปให้สูงที่สุดเพราะข้างล่างกิ่งไม่มีนะครับ
อยู่บนนั้นคุณผู้ชมจนคืนที่สองอะโอ้โห โหดจริง
คืนที่สองตอนอยู่บนต้นไม้ช้างมันมาอีกนะ
เขย่าต้นไม้จนเขาตกลงมาแล้วกระทืบซ้ำครับ
ต้นไม้ดู ฟังเสียงดูว่ามันตามมาเปล่า
อ่า แล้วตอนนี้เราไปโดนช้างมันทำช่วงไหน
เขาเล่าต่อคุณผู้ชมเขาเล่าต่อบอกผมก็ได้แต่พนมมือร้องขอ
ชีวิตกับช้างนั่นแหละเคราะห์ดีฮะช้างมันคงกระทืบจนหนำ
ใจมันแล้วมั้งมันเดินเข้าป่าไปดอม เออจากนั้นเขาหมดแรงหมดแรงหิวพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือกระทั่งมีชุดค้นหาเนี่ยมาเจอ อ๋อ
รอดตายมาได้ ต่อมาช่วงบ่ายสิบแปดกันยายนครับ
อำเภอท่าตะเกียบนะฮะก็ไปจุดที่นายอลงกรถูกช้างทำร้าย
โดยมีนางสาวสำเภานันทศูนย์นะครับอดีตภรรยาของนายอลงกรไปด้วย
เล่าบอกว่าแม้จะเลิกกันไปแล้วแต่ฉันก็สงสารอดีตสามี
ตอนนี้เจ็บหนักนะเจ็บหนักอะไรบ้าง สะโพกหัก อืม
กระดูกสลังล้าวหายปลาร้าหักปอดช้ำโอ้โห
อวัยวะภายในนี่ช้ำไปหมดอะจึงต้องการมาขอความช่วยเหลือนะครับ
นี่แหละในอำเภอท่าตะเกียบก็รับปากเดี๋ยวจะช่วยนะ
เยียวยาตามระเบียบของทางราชการไปแต่ก็กำชับนะครับ
ทีมเฝ้าระวังทีมผลักดันช้างระวังนะระวังนะ
ระวังมันจะไปไล่คนกระทืบคนอีกครับช้างครับ